ตอนที่เข้าไปครั้งแรกเราก็คิดว่าคงไม่รุนแรงมาก
แล้วก็คิดว่าสักสองสามทุ่มสองสามชั่วโมง

ก็เจ้าหน้าที่ที่นั่งข้างหน้าค่ะ

แต่เริ่มดูคิดว่าน่าจะสักสี่ทุ่ม

ก็คุยกับน้องที่อยู่ติดกันแล้วว่า
ถ้าต้องอยู่ถึงเช้าเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

เริ่มนานแล้วเนอะทำไมนี่เขาบอกผู้ร้ายคนเดียว

ไลน์แล้วก็ดูเพื่อนก็คุยเพื่อนในกลุ่มก็คุย

เพื่อนเพื่อนกลุ่มพยาบาลที่โคราช
กลุ่มเล็กแล้วก็มีพยาบาลที่ที่ขอนแก่น

เขาก็ถามใครติดอยู่ในนั้นบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอนแรกเราคือจะเป็นคนไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ค่ะ
ก็เริ่มบอกเพื่อนว่าเราติดอยู่ในนั้นแล้วก็
มันมีเสียงพอเสียงปืนมันจะมันดังมาหลายช่วง
แล้วมันเหมือนมีเสียงฟู้ของแอร์ค่ะ
มีมีเสียงแอร์เราก็เลยกลัว

เพราะว่าเรากลัวว่าแก๊สจะระเบิดหรือว่าไฟจะไหม้
โทษนะคะเราได้ยินเสียงจากข้างในห้อง
หรือเราเราไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนคะ

แล้วมันก็มีการยิงกันเป็นระยะค่ะ
คือพอหลังจากเสียงปืนยิงมันมีเสียงฟู้
ซึ่งเราเข้าใจว่าเรารู้ว่าในนั้นมันเป็นฟู้ด
อาจจะมีท่อแก๊สโดนยิงอะไรหรือเปล่า

ก็คุยกันกับน้องว่ากลิ่นแก๊สไหมกลิ่นแก๊สไหม
ก็เลยเริ่มคิดว่าต้องขอความช่วยเหลือ

คิดว่ามันน่าจะรุนแรงแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เริ่มดูดูไลน์ดูข้อมูล
แล้วก็เริ่มบอกเพื่อนว่าเราเราขอความช่วยเหลือ
ว่าให้เขาประสานเรื่องปิดแก๊สหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนั้นคือเริ่มที่จะบอกเพื่อน
แล้วเพื่อนก็ให้ข้อมูลมาว่าให้แจ้งกองปราบอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าคือตัวเองจะเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้โซเชียลเยอะมาก
แล้วก็จะกังวลคือเป็นคนชอบดูทีวีนะคะ
ของไทยรัฐเนี่ยคือจะดูแล้วเราจะเห็นว่า
เวลาเขาให้ข้อมูลค่อนข้างละเอียดแล้วมันเร็ว
ทีนี้เราก็กลัวใจหนึ่งเราก็กลัวค่ะว่า
ข้อมูลที่เราให้มันจะมีผลผลกลับมากับเราเร็วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ซึ่งซึ่งตอนนั้นตัวเองยังไม่รู้เลยนะคะว่าเขาบอกว่าคนร้ายอะ
ถ่ายขึ้นเฟสแล้วแบบออนเฟสแล้วแบบดูเฟสตัวเองตลอดอะไรอย่างนี้
แต่เราก็กลัวค่ะว่าการให้ข้อมูลออกไปมันจะมีผลกระทบกับเราไหมว่า
คนร้ายจะอยู่ว่าเรารู้รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะเรารู้เขาอยู่อยู่บริเวณนั้นตลอดเวลาค่อนข้างค่อนข้างเยอะอย่างนี้ค่ะ
คุณหมอคะถ้าถามสถานการณ์สถานการณ์ที่ได้ยินเสียงได้คาดคาดว่าเห็นภาพอะไรอย่างนี้ถามได้ไหม
ครับผมคิดว่าถ้าเกิดคุณนุษย์คุณนุษย์พร้อมไหมล่ะครับ ได้

เราเป็นคือคืออย่างที่บอกไปตอนเบรกนะครับคือเรา ถ้าเกิดคนที่เราถามเนี่ยเขาพร้อม
แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราอยากแชร์ในความเข้มแข็งนะครับเพิ่งทราบด้วยเมื่อกี้ว่าเป็นคุณพยาบาลด้วยนะครับ
แล้วก็ความเข้มแข็งแบบนี้ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้นะครับพี่จอมขวัญคือต้องมีทั้งสติและความเข้มแข็ง
แต่ว่าเราไม่ไปสร้างข้อมูลให้ให้ผู้ต้องผู้ผู้กระทำเนี่ยเขามีตัวตนใหม่ แต่ว่าเราดูว่าคนอย่างเงี้ยเข้มแข็งเราจะเลียนแบบความเข้มแข็งเขาได้ยังไง
คืออย่างนี้ค่ะตอนตอนที่มีรายงานข่าวเนี่ยนะคะคือก็คือคืออาจจะไม่คืออาจจะไม่ได้มีความชัดเจนว่ามีการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ในกี่รอบ
หรือว่าเสียงปืนที่ได้ยินเป็นเสียงปืนปะทะกันหรือว่าเป็นเสียงปืนที่มันถูกยิงขึ้นมาจากอะไรเนี่ยนะคะ
แต่คนในเนี่ยเท่าที่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงอยู่หลายรอบไหมคะสำหรับคนซึ่งอยู่ข้ามคืน
คิดว่าคือยิงเรื่อยเนี่ยคือคือในส่วนที่ตัวเองอยู่คือมันใกล้มากแล้วค่อนข้างค่อนข้างบ่อยกว่าที่อื่น
แต่ว่าเสียงที่ไกลก็คือคิดว่าภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันคือมันก็เรื่อยอะค่ะ
นอกจากบางระยะที่มันห่างหน่อยอาจจะสัก ไม่รู้ว่าถึงครึ่งชั่วโมงไหมนะคะ
แต่คือบ่อยแล้วแต่ละรอบนี่แบบค่อนข้างแบบถี่ค่อนข้างเยอะ
ตอนที่เราได้ยินเสียงปืนเนี่ยนะคะเราได้ยินเสียงพูดของคนหรือเสียงตะโกนระหว่างคนอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ช่วงช่วงกลางคืนยังไม่มีแต่ว่าที่ที่เคยเล่าว่ามีเสียงเพลง
ตอนแรกตัวเองยังคิดว่าเป็นเสียงเพลงของห้างอะค่ะ
เขาเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาเปิดเพลงเวลาเขาเดินหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเราได้ยินเอง ตั้งแต่ ตอนประมาณสักกี่ทุ่มคะได้ยินชัด
คิดว่าช่วงแรกก็ได้ยิน นะคะที่ บอกว่าเขาเขามาอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ แรก
แต่เราไม่รู้ว่าเป็นเพลงจากเขาไงฮะ
คิดว่าเป็นของเพลงของห้างอะไรอย่างนี้

ตอน ตอนที่เรารู้สึกว่าเรากังวลที่สุด
ที่เรากังวลที่สุดนะคะในตลอดข้ามคืนเป็นช่วงเป็นช่วงไหนคะ
ตอนที่แก๊สที่บอกว่าเหมือนยิงเสร็จแล้วได้ยินเสียงฟู่คือเริ่มกังวลมาก
เพราะก่อนหน้านั้นคิดว่าคงไม่รุนแรงหรอกคง
แป๊บเดียวเดี๋ยวเราคงจะออกไปได้อะไรอย่างนี้

ทำไมนานจังคือแบบเขาบอกผู้ร้ายคนเดียว
ทำไมยังจับผู้ร้ายไม่ได้สักทีอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าดูในไลน์เขาบอกว่าทหารกำลังเข้า
หน่วยอะไรอย่างนี้หน่วยอินคาร่าหน่วยอะไรอย่างนี้กำลังจะเข้า

โอเคแล้วเราเราก็เริ่มบอกว่า
เราอยู่ตรงไหนเราคิดว่าเราคงจะต้องบอกว่าเราเราอยู่ตรงไหนบ้าง

แล้วก็เราน่าจะบอกข้อมูลว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้
คือเพื่อขอความช่วยเหลืออย่างนี้ค่ะ

ก็จะเป็นเพจต่างนะคะที่ที่ร่วมกันส่งต่อข้อมูล
เพื่อไปให้ตำรวจเจ้าหน้าที่
แล้วก็ตอนหลังก็จะเป็นการส่งตรงไปที่กองปราบเองด้วยนะคะ
ซึ่งการสื่อสารตรงนั้นเนี่ยก็จะมีวิธีการสื่อสารที่ต้องต้องเช็คกันอะเหมือน
แม้กระทั่งข้างนอกนะคะเจ้าที่ก็ยังต้องเช็คว่า
นี่คือการส่งมาจากคนในจริงไหม
หรือว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนใช้เครื่องนี้เพื่อส่ง
ตรงนี้ตัวเองก็เริ่มหลังเริ่มรู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะ
คิดว่าตำรวจคงจะกลัวว่าผู้ร้ายเขาอาจจะที่เขาบอกว่า
คือคืออ่านไปเรื่อยแล้วมันจะมีแบบว่าเขาจับตัวประกันไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่ชั้นสี่อะไรอย่างนี้เนอะจับตัวประกัน
ตัวเองอยู่ข้างล่างเนอะเราก็นึกภาพจับจับตัวประกัน
มันก็ต้องเหมือนเอาคนไปรวมไว้แล้วมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

แต่ว่าก็รู้ว่าข้างหน้าปิดอะไรอย่างนี้
เราก็เลยเริ่มบอกข้อมูลว่าเราอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้
แต่ คือมันไม่แล้วแล้วมีมีโทรศัพท์ที่ที่ประสานกับเพื่อนประสานกับตำรวจนะคะ
เขาบอกว่าเขามีมาถามว่าโดนจับเป็นตัวประกันอะไรอย่างนี้
บอกว่าไม่ใช่คือเราซ่อนอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือตอนนั้นก็คือการที่มีข่าวออกมาว่ามีตัวประกันอันนี้
คือณตอนนั้นนะคะคนนอกก็จะยิ่งมองว่าสถานการณ์มันเคร่งเครียดนะคะ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าที่แท้จริงแล้วคำว่าตัวประกัน
ณตอนนั้นนะคะหมายความว่าแบบไหน

ตัวประกันต้องเป็นตัวประกันที่อยู่ภายใต้การควบคุมที่แบบเห็นกันเลย